อาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีไปตรวจความพร้อมที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับ
ท่านเนี่ยนะครับไปในฐานะรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ก็เข้าไปในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเลย
ไปตรวจเยี่ยมดูแลความเรียบร้อยนะครับหลังจากนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
เข้าสู่ขั้นตอนเบื้องต้นของกรมราชธรรมเพื่อให้เป็นไปตามแผนที่
กระทรวงแล้วก็กรมราชธรรมนั้นเตรียมเอาไว้นะครับ
นักข่าวถามว่านายทักษิณเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วเป็นอย่างไรบ้าง
นายวิศนุบอกว่าไม่ทราบ นะครับแล้วก็ตอบว่านะครับ
ได้คุยกับผู้บัญชาการเรือนจำและแพทย์รวมทั้งฟังจากการแถลง
ทำให้รู้ว่านายทักษิณมีสี่โรคเมื่อกี้เราแจกแจงแล้วว่ามีโรคอะไรบ้างนะครับ
แต่วันนี้ก็เห็นดูสดใสเพราะว่าได้มาเจอครอบครัวครับ
ฟังเสียงอาจารย์วิศนุฮะ
นโยบายไว้ก่อนแล้วเรื่องความปลอดภัยความสะดวกและความสบาย
ครับแล้วทีนี้ ควร ครับแล้วคุณทักษิณพอเข้าไปอยู่ในข้างในแล้ว
ตอนนี้อาการหรือเบื้องต้นเป็นยังไงบ้างครับ ไม่ทราบ ไม่ทราบ
เราไม่ได้เจอตัว อาจารย์ได้คุยได้อะไรเพิ่มเติมไหม
ได้คุยกับผู้บัญชาการเรือนจำได้คุยกับ แพทย์

ฟังที่ ทีม โฆษกเขาแถลง
ก็ทำให้รู้ว่ามีโรคอยู่สี่โรค

สดชื่นเพราะมาได้เจอครอบครัวอะไร
คุณผู้ชมคงสงสัยใช่ไหมครับ
ว่าอาจารย์วิศนุกับคุณทักษิณเขาได้เจอกันไหม
เจอกันครับมีรายงานว่าได้เจอและพบปะพูดคุยกันช่วงหนึ่งครับ
อาจารย์สุภาพฮะ จากนั้นก็ได้กำชับนะครับ
หมายถึงอาจารย์วิษณุได้กำชับให้ท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ดูแลเรื่องความปลอดภัย
ของนายทักษิณนะครับแล้วก็อาจารย์วิษณุก็เดินทางกลับครับ